ครับเวลาคนเราเจอเหตุอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย
บางทีมันก็ทำอะไรขึ้นได้ทุกนั้นอะค่ะนะมีพนักงานนะฮะ
เป็นคนงานไปตัดย่านะครับตัดย่าใช้เครื่องตัดย่าอยู่
แล้วถูกแตนเนี่ยมันไล่ต่อย เจอแตนเจออะไรพวกนี้ไล่ต่อย
วิ่งลงน้ำอย่างเดียวนะมันลงมาไม่ได้นี่
นี่เขาลงจริงนะฮะแล้วเอาเครื่องตัดย่าเนี่ยลงไปด้วยครับ
นี่ โมโหเพื่อนเลยบอกหัวเราะกันอยู่ได้ยืนอยู่ยืนดูอยู่ได้

แล้วหนักด้วยนะเครื่องตัดย่าไม่ใช่ไม่หนักนะฮะ
จังหวะจะขึ้นมาถึงฝั่งนี้โยนเลยโอ้โหไม่ไหวจริง
นี่บอกแตนต่อยมาสิเพื่อนบอกเอาไหนแตนต่อยไหนขึ้นมาดูซิ
ขึ้นมาดูนี่หน้าตานี่ปากเปลือกนี่บวมหมดนะฮะ
ใช่ปากเจอเลยค่ะเหมือนโดนต่อยเข้าที่ปาก
ถูกแตนต่อยจริงจริงนะฮะ แต่ช่วงนั้นคงจังหวะตกใจอะ ค่ะ
คือถ้าจะลงก็ลงคนเดียวก็ได้แต่มันคงไม่ต่อยต่อให้มันต่อยเครื่องตัดย่าข้างบนก็คงไม่เป็นไรหรอก
คือพี่แกคงแบบถือติดมืออยู่ ตกใจมากเนอะกระโดดเลยแบบไม่ได้คิดอะไรอะ
ทีนี้พอช่วยเพื่อนเสร็จแล้วทายงทายาให้ก็ต้องไปซ่อมเครื่องตัดย่ากันอีกนะครับ
อันนี้ที่เจ็บนะ เดี๋ยวมีคลิปที่ซ่อมเครื่องตัดย่ากันอีกนี่
ลงน้ำ ลงน้ำหมดเลย
เดียวโดดน้ำทั้งเครื่องตัดหญ้าเลย
นี่เห็นไหม ยังงอนเพื่อนอยู่เลยบอกมัวแต่หัวเราะไม่มาช่วยเนี่ย
แต่เพื่อนก็แบบเอ๊ะแล้วเอาเครื่องตัดย่าลงไปทำไมอะ

เพื่อนเขาลงคลิปอัพคลิปล่าสุด
หายเรียบร้อยแล้ว จังหวะฉุกเฉิน
ใช่ค่ะ จังหวะฉุกเฉิน
เวลามันจนตัวมันตกใจมากมากทำอะไรไม่ถูกก็ต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อน